ทุกทีที่พูดมาเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องหารายได้เข้าประเทศ

มีเงินก็จึงมาแจกความสุขให้กับคนไทยนะ

ขอลดราคาครับผมย้ำอีกทีนะฮะห้าบาทสิบบาทแล้วก็ห้าบาท
เพราะฉะนั้นน้ำมันเบนซินก็จะลดห้าบาทกับสิบบาท ครับ
ดีเซลก็จะลดประมาณนี้นะฮะผู้ช่วยถือครับ
อันต่อมานะครับ ช่วยๆกันนะช่วยๆกัน สำหรับผู้สูงอายุนะครับ
ก็รวบรวมเงินมาจากทุกกระทรวงทบวงกลมเท่าที่มีอยู่จ่ายสามร้อย
ว่าจ่ายเข้าบัญชีโดยตรงเขาจะไปจ่ายอะไรเรื่องของเขาเขามีความสุขนะ
แต่สิ่งสำคัญที่ฝากไปบอกลูกหลานนะก็ไม่ต้องเป็นภาระ
จะได้ไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วก็ผมอยากเน้นอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
ยกเว้นให้เงินโดยตรงไป สามพัน สี่พัน ห้าพัน เนี่ยเราเพิ่มสิทธิพิเศษนะฮะ
เช่น รัฐวิสาหกิจทุกอย่างที่คิดเงินเนี่ยให้ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่าง
สำหรับผู้สูงอายุเกินหกสิบปีนะฮะในขณะเดียวกันฮะ
ผู้รับสัมปทานฮะ รถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยขอลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่าง
ที่สำคัญที่สุดคนอายุเยอะเนี่ยต้องการไปหาหมอฮะ
สงสารเขาตื่นตีสามตีสี่อะไรอย่างนี้ต้องไม่คอยนะครับ
ต่อมานะครับอันนี้ก็สำคัญมากที่ต้องพูดก็คือว่า

เราไม่ได้ใช้เงินภาษีอากรเลยเราซื้อส่วนเกิน
ไฟฟ้าทำอยู่หกสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มันจะทำให้ลดราคาไฟฟ้าได้ไปยูนิตละหนึ่งบาท

ถ้าใช้สามบาทลดลงไปบาทหนึ่ง
ใช้สามบาทห้าสิบก็ลดลงไปบาทหนึ่ง

อนุญาตจริงฮะ แม่เหลืออีกแผ่นหนึ่ง ได้เท่านี้

ทำไมคุณสุภาชัยเอาไปถือช้าเวลาหมดเลยค่ะ